คุณผู้ชมลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาหน่อย
ภาพที่จะให้ดูก็คือเป็นภาพของ

ดังมากเลยก็เป็นสาวสวยน่ารักเซ็กซี่

ก็ไปตามสถานที่ต่างสถานที่ท่องเที่ยวของไทยนะคะ
ปรากฏว่ามันมีภาพนี้ที่เธอโพสต์เอาไว้

ภาพแต่งตัวเป็นชุดไทยมาเที่ยวอะไรแบบนี้ค่ะ
แต่ภาพเมื่อกี้เธอโพสต์แล้วเธอมีข้อความบอกว่า
รูปสุดท้ายฉันกลัวจริง
เขามาขอถ่ายรูปกับฉันเขาโอบฉัน
และทำให้ฉันกลัวนี่ค่ะภาพนี้
คือมีพนักงานนำเที่ยวคนนึงเป็นผู้ชายอายุห้าสิบ
ขอถ่ายรูปกับอาหยวนแล้วเอามือโอบไหล่
แบบแนบชิดแบบนี้อาหยวนเลยโพสต์ว่าเธอกลัว
แฟนคลับอาหยวนก็เลยไม่พอใจ
มาคอมเมนต์กันเพียบเลยค่ะบอกว่ามันไม่เหมาะสมนะ
มาถ่ายรูปแบบนี้มันใกล้ชิดไปหรือเปล่ามันคุกคามหรือเปล่านี่นะคะ
คุณผู้ชมคะเราเจอผู้ชายคนนี้แล้วเพราะว่าตำรวจเรียกตัวไปคุยแล้วด้วย
ตำรวจสนปากคลองศาลเชิญตัวนายชัดชัยนุชสุดใจอายุห้าสิบปี
เป็นพนักงานดูแลนักท่องเที่ยวเรือหางยาวนำเที่ยวของบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งค่ะ
ก็คือเป็นผู้ชายในภาพที่โอบไหล่ถ่ายภาพคู่กับอาหยวนนะคะ
ตำรวจเรียกมาให้ปากคำ
แล้วก็ต้องประสานทางอาหยวนด้วยว่าจะแจ้งความไหม
จะเอาผิดไหมเดี๋ยวตำรวจจะดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายให้
ทีนี้ค่ะทีมข่าวของเราไปที่ท่าเรือในซอยเจริญกรุงสามสิบสองแถวแถวบางรัก
ก็ไปคุยกับนายฉัดชัยคนนี้แหละ

อายุห้าสิบแล้วเป็นพนักงานดูแลนักท่องเที่ยวประจำท่าเรือ
พี่ตูนบอกว่าฟังข้อมูลจากมุมผมด้วยได้ไหม
คือก่อนเกิดเรื่องเนี่ยอาหยวนเน็ตไอดอลชื่อดังชาวไต้หวันสาวสวยท่านนี้นะคะ
มากับเพื่อนผู้ชายก็มาใช้บริการเรือด่วนนำเที่ยวที่ตัวพี่ตูนแกทำงานอยู่
แล้วทั้งคู่เขาถ่ายรูปเล่นกันอยู่
พี่ตูนก็ไปขออนุญาตถ่ายรูปคู่กับอาหยวน
พี่ตูนบอกว่าผมขออนุญาตแล้ว ผมขอแล้วบอกขอถ่ายรูปด้วยหน่อย อืม
แต่โอบไหล่ไหมโอบจริงแต่ก็แค่โอบไหล่นะ
ไม่ได้คิดจะลวนลามอะไรจริงแค่อยากถ่ายรูปด้วย
แล้วขออนุญาตแล้วอาหยวนก็อนุญาต
และไม่ได้มีท่าทีรังเกียจอะไรผม
แต่ถ้าภาพที่มันปรากฏออกมาอาหยวนรู้สึกไม่ดี
หยวนรู้สึกว่าเสียหายผมพร้อมขอโทษนะ
แต่พี่ตูนบอกว่าโอ้โหแย่เลยตอนนี้
พอเรื่องนี้แชร์ในโลกออนไลน์พอเป็นข่าวไป
ผมไม่รู้จะถูกไล่ออกหรือเปล่าเลยเนี่ย
ฟังเสียงพี่ตูนแกดูหน่อยค่ะ

ครับผม ก็ดูจากภาพแล้วกันครับ

มันลงแบบนี้ผมก็เสียแต่ผมไม่ได้เอาเรื่องคืนเขาหรอก
คือผมก็มีครอบครัว มีลูกมีเมียผมที่ต้องเลี้ยง
ก็เดิมก็พี่ปัจจุบันก็มีครอบครัวแล้ว

ไม่คิดผมอายุห้าสิบแล้วผมยังคิดอะไรอยู่นะ
อาจผมอาจจะมีหนวดแล้วตัวดำ
แล้วผมอยู่กับแดดแล้วดึงเรืออย่างนี้ทุกวัน
ถ้าเกิดผมทำอะไรที่เสียหายต่อประเทศคุณ
ผมก็ขอโทษด้วยนะครับมาที่นี้ด้วย
ในจ้างของพี่ตูนก็บอกว่าตกใจมากเหมือนกันนะคะ
คือในจ้างใช้คำนี้เลยค่ะบอกใจหายเลยอะ
เห็นข่าวนี้ใจหายเหมือนกันที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้
คือในจ้างขอยืนยันว่าจริงแล้วพี่ตูนแกเป็นลูกจ้างที่นิสัยดีมากนะ
ก็จะไปคอยช่วยพยุงไม่ให้ลูกค้าตกเรือ
เพราะว่าริมแม่น้ำเจ้าพระยาคลื่นแรง

พี่ตูนนี่แหละคอยช่วยคอยดูแลลูกค้าให้ลงเรืออย่างปลอดภัย
พี่ตูนเองก็ได้รับสินน้ำใจจากลูกค้าก็เป็นน้ำบ้างเป็นขนมบ้างที่ลูกค้าให้
พอเกิดเรื่องแบบนี้นายจ้างบอกนายจ้างก็งง
หลังจากนี้ก็จะต้องระมัดระวังตัวมากยิ่งขึ้น
เราก็เลยให้ข้อมูลสองมุมแบบนี้ก็แล้วกันนะคะ
คุณผู้ชมก็ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้
มันก็คล้ายกับกรณีที่มีนักท่องเที่ยวชาวจีนกับดาราสาวชาวไต้หวัน
พอเขากลับไปเขาก็ไปโพสต์เรื่องราวใช่ไหม
เราก็ต้องมาตามชี้จงชี้แจงดำเนินการกัน